คุณผู้ชมเชื่อว่าทุกคนสนุกสนานติดตามดูบอลโลกกันเนาะ
อยากถามจริงว่าแล้วมีใครแทงบอลโลกไหมคะ?
อย่าเชียวนะคะเตือนแล้วเตือนอีกจริงนะเรื่องพนันบอล
ล่าสุดมีนักศึกษามรังสิตค่ะเขาเล่นพนันบอลโลกนี่แหละ
นี่บอลโลกยังไม่จบเลยนะเป็นหนี้ล้านกว่าบาทแล้ว เฮ้ย
คือแทงเสียจนเป็นหนี้ล้านกว่าบาทแล้วแล้วไม่มีเงินจ่าย
ล่าสุดเจ้าหนี้มาทวงหนี้เรียกไปคุยซ้อมซ้อมจนสลบ
อุ้มอุ้มไปไว้ที่โกดังซ้อมอีกเอาปืนขู่เอามีดขู่
กรอกเหล้าบังคับโทรหาพ่อให้เอาเงินมาใช้
สภาพคือสะบักสบอมแบบนี้อะค่ะนี่เพิ่งจะรอบแปดทีมใช่ไหม
พี่อุ๋ยบอลโลกอะเป็นล้านแล้วอะหนี้เขาอะ
แปดทีมจะเริ่มแข่งคืนพรุ่งนี้วันแรก นี่ไงคะนี่นะคะ
คุณพ่อของน้องนี่แหละเป็นคนมาร้องผ่านสื่อว่า
ลูกชายของเขาที่เป็นนักศึกษามหาวิทยาลัยดังย่านรังสิตเนี่ย
กินข้าวอยู่กับเพื่อนแล้วอยู่มีกลุ่มชายชะกันหกคน
รู้ชื่อทีหลังมาแค่สองคนคือบดินกับสิทธิโชค
เรียกลูกชายออกไปคุยหน้าร้านถามถึงหนี้พนันฟุตบอลออนไลน์หนึ่งล้านบาท
แล้วรุมทำร้ายลูกหน้าร้านจากนั้นอุ้มขึ้นรถตู้เอาผาดสีดำ
ใช้ปืนกับมีดบังคับข่มขู่กดหัวลูกลงกับพื้นเพื่อไม่ให้มองเห็นเส้นทาง
ไปถึงทางด่วนเชียงรากน้อยมุ่งหน้าปฐุมธานีลากลูกลงไปซ้อมข้างทางจนสลบ
ไม่จบนะคะสลบแล้วพาไปที่โกดังแห่งหนึ่ง
แล้วทำร้ายร่างกายซ้ำต่ออีกหลายครั้งยื่นโทรศัพท์มือถือให้บอก
ต่อสายหาพ่อเดี๋ยวนี้ บอกพ่อมึงเอาเงินมาห้าแสนใช้หนี้กูก่อนครึ่งหนึ่ง
เขาก็โทรหาพ่อพ่อก็คุยก็ต่อรองบอกเหลือแสนนึงได้ไหมแล้ว
เดี๋ยวที่เหลือจะทยอยโอนให้ คู่กรณีตกลงก็ให้โอนเข้าบัญชีชื่อนางสาวปวีนา
ซึ่งเป็นแฟนของบดินหนึ่งในหกคนที่มาอุ้มลูกเขาไปนั่นแหละครับ
หลังจากได้เงินไปหนึ่งแสนบาทแล้วไม่ใช่ว่าปล่อยนะคะ
กลุ่มคนร้ายกรอกเหล้าลูกชายเขาแล้วยังซ้อมต่อจนสลบ
ก่อนพาทิ้งข้างถนนรังสิตนครนายกฝั่งตรงข้ามโรงพยาบาลเปาโลรังสิตแล้วหนีไปค่ะ

ก็เรียกแท็กซี่ให้ไปส่งโรงพยาบาลเปาโลฝั่งตรงข้ามนี่แหละ
คุณหมอตรวจสอบแล้วบอกว่าโอ้โหนี่บาดเจ็บสาหัสเลย
มีแผลชะกันที่หัวต้องเย็บกว่าสามสิบเข็ม
มีแผลชะกันที่หน้าหลายแห่งร่างกายก็มีแผลฟกช้ำอีกหลายจุด
ทีนี้น้องบอกว่าก่อนถูกอุ้มประมาณ สองถึงสาม วันเนี่ย
ทวงหนี้บุกมาหาเขารอบนึงแล้วนะ
ยึดรถวอนโว้สามล้านสี่แสนบาทไปแล้ว

คุณพ่อก็เป็นกังวลว่ากลัวว่ารถของเขาเนี่ยจะถูกเอาไปขายในตลาดมืด
ก็เลยรีบไปแจ้งความที่สภคลองหลวงก่อน
ซึ่งผู้เสียหายขออภัยผู้ก่อเหตุก็ข่มขู่ตลอดเลยว่าแจ้งความเมื่อไหร่มึงตายแน่

ซึ่งพฤติการของแก๊งนี้เนี่ยเขาบอกว่า
เขาจะเริ่มจากให้เพื่อนนักศึกษามเดียวกันเป็นนกต่อ
ชักชวนแบบหาเพื่อนให้ไปเล่นพนัน
เหมือนหาคนมาเล่นพนันออนไลน์ หลังจากนั้นเปิดเครดิตให้เล่นฟรีๆก่อนเลยห้าแสนบาทยังไม่ต้องจ่ายเงิน นึกออกไหมเหมือนล่อมาให้ติดกับก่อนนะคะถ้าเล่นได้คุณเอาไปเลยครับ อืม
แต่ปรากฏเล่นแล้วเสียเล่นแล้วเสียเล่นแล้วเสียแทงผิดไปหลายคู่

เคยโอนเงินคืนเจ้ามือพนันไปรอบนึงแล้วสามหมื่นบาท
แต่หนี้ที่มีอยู่มันล้านกว่าบาทไงคะ

เราส่งคุณบอมอภิวัตผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
ติดตามเรื่องนี้กับสพคลองหลวงนะคะ
ก็เจอผู้กำกับการสพคลองหลวงค่ะ
บอกว่าเบื้องต้นพนักงานสอบสวนเนี่ย

ส่วนที่หนึ่งคือหนี้ที่ทำธุรกิจร่วมกัน
เป็นจำนวนเงินสี่แสนห้าหมื่นบาท

แต่ผู้เสียหายเหมือนเอาเงินกองกลาง
ไปหมุนใช้ก่อนสี่แสนห้า นี่ ครับ

ก้อนที่สองคือหนี้พนัน

เมื่อหกเดือนก่อน ห้าแสนห้าหมื่น บาท

ไปเที่ยวร้านอาหารแห่งหนึ่งย่านรังสิตพอกลุ่มผู้ต้องหารู้ก็เลยตามมาทวงหนี้เบื้องต้นตำรวจบอกว่ารู้ชื่อคนร้ายหมดแล้วนะคะสองคน

ร่วมกันทำร้ายร่างกายกักขังหน่วงเหนียว

ค่ะ มีการทำร้ายร่างกาย จุดแรกทำร้ายที่ข้างลานเลส นะครับลานเลสจุดที่หนึ่ง ระหว่างนั้นก็พาขึ้นรถไป แล้วก็ไป
ร้ายจุดที่สองก็คือข้างทางด่วนตรงมอเตอร์เวย์แต่ยังไม่ทราบว่าจุดใดเพราะว่า พอผู้เสียหาย
ชี้เขาก็ไม่ทราบนะครับถามร้อยเวรนะครับก็ไม่ทราบเบื้องต้นเนี่ยเท่าที่คำให้การก็คือเหมือนเขาทำธุรกิจร่วมกันด้วยครับ
กับ ค้าขายพวกบุหรี่ไฟฟ้า วันนั้นเราก็ลงพื้นที่ไปสอบถาม

บอกว่าน้องนั่งแท็กซี่มาหาหมอเองคนเดียวจริง

เขาบอกว่าเขาขี่รถล้มตกคลอง
แล้วหลังจากนั้นพักหนึ่งพ่อของน้องก็ตามมาที่โรงพยาบาล

โดยเฉพาะเรื่องของกลุ่มที่เปิดเล่นพนันฟุตบอล

นี่ก็ไม่รู้มีกี่อีกรายนะที่ไปเล่นกับแก๊งนี้
แล้วเป็นหนี้เท่าไหร่จะโดนแบบนี้อีกหรือเปล่าก็ไม่รู้
แต่อีกมุมหนึ่งน้องก็ต้องรู้ตัวเองด้วยนะฮะ
คือการพนันอย่าไปยุ่งกับมันเลยใช่ไหม
ต่อให้มันเปิดกี่โต๊ะเปิดกี่เว็บเปิดกี่อะไรเท่าไหร่